ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเรื่องของคนที่คุ้มคลั่งอารวาส
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ค่ะคือไปฆ่าวัวตัวหนึ่งเพราะคุ้มคลั่ง

เขาจะฆ่าพ่อฆ่าแม่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นว่าพ่อแม่จะมาฆ่าเขา
แต่สุดท้ายวัวรับเคราะห์ไปแทนค่ะ
เนี่ยค่ะผู้ชายคนนี้ก็คือนี่คือตอนที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปรวบตัวนะคะ
นายบุญทวีพื้นพรมอายุสี่สิบสองปีคุ้มคลั่งค่ะนะคะ
แล้วก็จะทำร้ายพ่อกับแม่ที่บ้านดงบังหนองเขื่อน
แต่สุดท้ายเนี่ยวัวโชคร้ายค่ะ
วัวก็โดนเอาจอบขุดดินไปทุบหัวตายคาคอกค่ะ
นายบุญทวีอ้างว่าที่ต้องฆ่าวัวเพราะว่าพ่อแม่จะฆ่าตนเอง
ก็เลยต้องฆ่าพ่อแม่ก่อนคือหลอนยา
แล้วคิดว่าวัวเป็นพ่อแม่เนี่ยค่ะ
วัวตัวนี้ก็เลยล้มแบบนี้นะคะ
นางปรานีพื้นพรมค่ะเป็นแม่
บอกว่ามีลูกสามคนเป็นผู้ชายทั้งหมดเลย
แล้วในบุญทวีเป็นลูกชายคนโตติดยา
เคยเอาไปบำบัดแล้วสองครั้ง
แต่หลังไม่ยอมกินยา
ก็มีอาการแบบนี้ตลอดเวลาเลย

แล้วจะดุด่าทุบตีทำร้ายร่างกายทำลายข้าวของ

กลับมาก็เจอวัวตายอยู่ในคอกนะคะ
พ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าถ้าไม่หนีไปซะก่อน
วันหนึ่งก็คงจะตายด้วยน้ำมือของลูกชาย
เพราะขู่ฆ่าพ่อแม่ตลอดเวลาค่ะครับ บัดพ่อแม่เป็นร้อยหนีรัก ฆ่าพ่อกับแม่เดี๋ยวจะมาบุกนี่ บัดพ่อแม่เป็นร้อยหนีรักหนีก่อน ขึ้น เมื่อนี้ก็คือตายก็มัน พอมันมีอย่างนี้ อืม ขึ้น เออ โอ้ แค่แค่แค่คู่ขาโดนไปได้ได้โดนไป ประจำ
ในส่วนเพื่อนบ้านนะคะคุณผู้ชมเพื่อนบ้านบอกว่า
นายบุญทวีเนี่ยตอนที่ก่อเหตุเสร็จก็วิ่งมาบอกที่บ้าน
บอกว่าเนี่ยฆ่าพ่อกับแม่เสียชีวิตแล้วเลือดนองพื้นเลย
ถ้าไม่ฆ่าพ่อกับแม่เดี๋ยวก็จะมาฆ่าเขา

แต่ปรากฏว่าไม่เห็นพ่อแม่นะคะ
เห็นสภาพบ้านที่เละเทะทรัพย์สินพังเสียหาย
แล้วก็มีวัวตายอยู่ตัวหนึ่งแทนค่ะ
แล้วคงต้องไปรักษาอย่างจริงจัง
เพราะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูตอนที่ขึ้นรถกระบะไปกับตำรวจ
คุยโต้ตอบกับตำรวจเนี่ยยังเข้าใจอยู่เลยนะ
ว่าตัวเองฆ่าพ่อฆ่าแม่แล้วเพื่อตัวเองจะได้ปลอดภัย

ผมขายยังไง ขอดบักจกนี่แหละครับ เออ เอาไงระเบิดมันเนี่ย เอางานเขาระเบิดอะจบเลย อะมาเรียกตนที่ข่าวป่ะ ตกใส่หยังตีมัน หอนบักจก ตีใส่บังได บริโตนมันบอกงัวนะ คือข่าพ่อแม่บริโตนแล้ว อ้าวผมไม่ได้
ขาที่ขาผม เอาไหมฮะเอาไว้ต้นขวานบ้าจะขาคอย เราสิขา
แบบไหน เอาเนี่ย ผมเรียกว่ามาเรื่องส่วนตัวผม เอากลับมาชีวิตผม อืม

เนี่ยค่ะนะคะคือก็อาการหนักเลย

ไปแจ้งความข้อหาทำลายทรัพย์สินนะคะ
แล้วก็บอกว่าอยากให้ลูกเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อเนื่อง
จะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติเหมือนคนอื่นค่ะ